มาดูความคืบหน้าคดีของบอสอยู่วิทยากันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดประธานคณะกรรมธิการกฎหมายบอกว่า
เดี๋ยวตำรวจจะมีการเตรียมตั้งข้อหาใหม่
สำหรับคดีนี้เรื่องของการไปเจอสารแปลกปลอมในร่างกาย
จากผลตรวจของโรงพยาบาลนะครับ
รวมทั้งล่าสุดเนี่ยมีญาติของทางด้านของดาบตำรวจวิเชียนออกมาเปิดเผยว่า
ทางด้านครอบครัวของบอสเองติดต่อไปแล้วก็เยียวยาแล้ว
ให้เงินอดีตภรรยากับลูกชายเป็นเงินแล้วห้าล้านบาท
แต่ว่าหลังจากนั้นมีการจ่ายเพิ่มหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
นะฮะนายสรรกลั่นประเสริฐเป็นบุตรชายในใหม่กลั่นประเสริฐนะฮะ
ในใหม่เนี่ยเป็นอดีตกำนันตะบนเกาะหลักและเป็นญาติของดาบตำรวจวิเชียนกลั่นประเสริฐนะฮะ
ตำรวจสนทองหล่อที่เสียชีวิตจากการถูกนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือว่าบอสเนี่ยขับรถชนตั้งแต่ปี ห้า
บอกว่าทราบว่าอดีตภรรยาของดาบตำรวจวิเชียนเนี่ยนะมีบุตรกันหนึ่งคน
ตอนนี้อดีตภรรยาเขาไม่ติดใจในคดีแล้วเนื่องจากก็ผ่านไปนานกว่าแปดปีแล้ว
หลังเกิดเหตุเนี่ยครอบครัวของในบอสเองก็มีการส่งทนายความไปเจรจา
เพื่อเยียวยาความเสียหายและผลกระทบที่เกิดกับครอบครัว
โดยทราบว่าได้มีการจ่ายเงินสดให้ไปแล้วกว่าห้าล้านบาทแต่หลังจากนั้น
นะก็ไม่ทราบว่ามีการไปเจรจาจ่ายเงินเพิ่มเติมกันอีกหรือไม่อย่างไรคือทราบแค่นี้นะฮะ
ในส่วนของคดีความเนี่ยล่าสุดนะฮะนายศิราเจนจา
วันพุธที่ห้าสิงหาคมเนี่ยคณะกรรมธิการกฎหมาย
และคณะกรรมธิการตำรวจจะประชุมร่วมกัน
มีการเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงรวมไปถึงจะมีการเชิญนายวรยุทธ์กับทีมทนายความมาด้วย
ประธานกรรมธิการกฎหมายก็เปิดเผยได้ว่าเบื้องต้นจากการพูดคุยกันก็ทราบว่า
ตำรวจกำลังจะตั้งข้อหาใหม่โดยเฉพาะในส่วนที่พบสารแปลกปลอมในร่างกาย
จากการตรวจสอบของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ บอสมาด้วยนะครับบอสตอนนี้เข้าประเทศได้ ถ้ามี หนังสือเชิญนะครับก็ก็ต้องมานะครับถ้าไม่มาสองหน เราก็จะออกพรบคำสั่งเรียกนะครับ
ถ้าไม่มาอีกเราก็ดำเนินคดีไปนะครับ ทางด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
ลนลงทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ปปชนะฮะเพื่อขอให้ตั้งกรรมการไต่สวนผู้เกี่ยวข้องในการออกคำสั่ง
ไม่ฟ้องนายวรยุทธ์บอกว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐ
หรือพนักงานอายการซึ่งดำรงตำแหน่ง
องค์กรอิสระหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใด
กระทำการอันเป็นการทุจริตต่อหน้าที่หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่
หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูลหรือกฎหมายหรือฝ่าฝืน
ขณะที่เลขาธิการปปชก็มีการออกมาขามรับในเรื่องนี้ทันที
โดยระบุว่าปปชพร้อมจะดำเนินการ
ในการหาข้อที่จริงตามกระบวนการให้มั่นใจว่าจะใช้เวลาไม่นาน
ส่วนที่มีการตั้งกรรมการสอบสามคณะทั้งตำรวจอายการรัฐบาลนั้นเนี่ย
ตามกระบวนการก็ต้องนำมาประกอบในการพิจารณาของปปช.
เพราะต้องดูข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ
จริงแล้วคุณผู้ชมในวันที่ห้าสิงหาคมนี้
ทางด้านของประธานคณะกรรมธิการจะมีการเชิญหนึ่งบุคคลไปให้ปากคำ
ชื่อว่านายจารุชาติมาสทอง
แต่ปรากฏว่ามันมีข่าวอุบัติเหตุที่มันไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
เนื่องจากว่าเมื่อคืนมันมีอุบัติเหตุรถชนกันและมีผู้เสียชีวิต
ชื่อว่าจารุชาติมาสทอง
ปรากฏในสำนวนที่พนักงานอายการไม่ฟ้องนายวรยุทธ์
ระบุว่าเป็นหนึ่งในพยานที่มาให้ปากคำ
ในวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้ามร้อยหกสิบสองหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปเจ็ดปี
โดยนายจารุชาติยืนยันว่าเขาเป็นคนเห็นเหตุการณ์ว่าวรยุทธ์หรือบอส
ขับรถมาด้วยความเร็วเพียง ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทำให้คณะกรรมธิการกฎหมายของสภาผู้แทนราชดร
ก็เลยจะเชิญตัวนายจรุชาติมาชี้แจงต่อกรรมธิการในวันที่ห้าสิงหาคมที่จะถึงนี้
แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนครับตีหนึ่งที่ผ่านมา
นายจารุชาติไปประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันกับรถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัส
ตามข่าวคือกู้ภัยต้องเร่งทำการช่วยเหลือในการปั๊มหัวใจฟื้นคืนชีพ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
แต่ว่าเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ญาติเนี่ยเดินทางไปรับศพแล้วก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
การไปรับศพนั้นโอ้โหมาด้วยความโศกเศร้าเสียใจทุกคนทำใจไม่ได้
บ้านเกิดเขาไปอยู่ที่ตำบลม่วงคำอำเภอพานจังหวัดเชียงบราย
ทีมข่าวก็เลยไปถามไปถามพี่น้องที่เดินทางไปรับศพในจรุชาติ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับคดีความ
หรือเรื่องราวใดมาก่อนทราบเพียงแต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมา
แม่ของผู้ตายรับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต
พ่อกับแม่ของจรุชาติทำใจไม่ได้แม่ของผู้ตายเป็นลมล้มพับหลายครั้ง
ญาติพี่น้องเองต้องเดินทางมารับศพแทนส่วนตอนนี้พ่อกับแม่ของผู้ตาย
รอรับศพอยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดเชียงบรายนะครับ